ไปดูเรื่องของยาเสพติดกันบ้าง
ที่จังหวัดชนบุรีครับคุณแม่สะกดตามลูกสะกดรอยตามลูกชายไป
ไปนะฮะไปเจอเอาเอ้า ลูกฉันไปมั่วยามั่วสุมเสพยาอยู่
ที่เพลิงเก็บของเก่า ผู้ใหญ่บ้านคาดว่าคุณแม่โกรธมากหรือเปล่า
ก็เลยเอาน้ำมันเนี่ยราดแล้วก็เผาเพลิงนี้ซะเลย

เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่ร้านรับซื้อของเก่า
ในซอยภูนศิลป์หมู่เก้าตะบนสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีครับ
มันเป็นเพลิงพักทำด้วยสังกษีแต่มองดูไม่รู้แล้วล่ะนะฮะ

เจ้าหน้าที่จึงช่วยกันฉีดน้ำนะครับจนไฟสงบ
แล้วก็พบว่ามีซากเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้าของเครื่องใช้
ถูกไฟไหม้เสียหายหมดเลยนะฮะ

สอบถามในประสานแก้วรุ่งเรืองผู้ใหญ่บ้านที่ผมบอก
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตะบนสุรศักดิ์เล่าบอกว่า
ประมาณบ่ายสามได้คุณนักข่าว

เขาขับรถฟอร์จูเนอร์มามาหาที่บ้าน
แล้วก็มาถามหาบ้านคนชื่อรีนะ

ขายยาให้ลูกเขาขายยาเสพติดให้ลูกชายเธอ

ไม่นานครับไฟมาไหม้ที่ร้านรับซื้อของเก่า

ขณะที่ตำรวจสอบถามข้อมูลจากผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านแถวนั้นนะครับ
ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเห็นรถฟอร์จูเนอร์สีขาวเนี่ย
แต่เลขทะเบียนจำไม่ได้หรอกนะมาจอด
แล้วพอเกิดไฟไหม้รถก็ขับออกไปอย่างเร็วเลย
เรื่องต้นนะครับตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็สอบปากคำพยานที่อยู่ในเหตุการณ์
เดี๋ยวจะหาสาเหตุของไฟไหม้ที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งฮะ ค่ะ